ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่

เหมือนกับว่าแค่มาชวนว่าไปเที่ยวไหมพอดีมีคนทำอยู่
ไปได้เลย เขามักจะให้เกิดขึ้นในหนแรกก่อน
แต่ผลที่สองผลที่สามเนี่ยมันจะไปไม่ได้
ผม มาที่นี่ได้เนี่ยได้เกิดเป็น Wealth Ever ขึ้นมาเนี่ยนะครับ
เวอร์ก็คือบริษัทของผมซึ่งผมเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนี้
คำว่า ห้าร้อย บาท คือการเป็นสมาชิกบริษัทเวล ไม่ได้ซื้อทัวร์
เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นน่ะถ้า you ถอน ห้าร้อย บาท ถ้าเกิด you ยกเลิกการทำทุกอย่างเกี่ยวกับ Well
แล้วใครยกเลิกนะแม่ทีมรายงานมาใครอยากตะคุบบอกนะครับ เอาเลย
เสียงจากผมนะครับอาจารย์โชกุนแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมมีความตั้งใจที่จะไปพบสมาชิกทุกท่านนะครับ
แต่ว่าในขณะนี้เนี่ย เกิดสถานการณ์มากมาย ซึ่งผมเองเนี่ย
ไม่เคยมีความคิดที่จะทิ้งใครนะครับนี่ผมออกตัวก่อนเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นข่าวใหญ่
รอมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ช่วงจังหวะเวลาที่คนก็เตรียมบินออกนอกประเทศกันเยอะ
แล้วก็เป้าหมายเดียวกันก็คือไปที่ญี่ปุ่นจำนวนมากนะคะ

คนประมาณพันถึงสองพันคนที่น่าจะอยู่ในข่ายของการเป็นผู้เสียหาย
จากการเป็นสมาชิกของบริษัทที่ว่านี้เนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนนะคะ
แล้วก็รวมถึงถามตรงด้วยเนี่ยเช็คกับตำรวจตลอดนะคะ
เช็คตลอดเช็คตลอดแล้วก็จนถึงตอนนี้เนี่ย
ตัวเลขของคนที่ถูกรวบตัวได้ที่จังหวัดระนองยังเป็นห้าคนอยู่
คนที่ว่านี้เราลองโทรศัพท์กลับไปเช็คนะคะ
กับทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
ในห้าคนเนี่ยสองคนเป็นญาติกับสินแสโชกุลที่เรียกในข่าว
คนหนึ่งเป็นแม่อีกคนนึงเป็นป้าในห้านะคะ
ส่วนอีกสามเนี่ยน่าจะใช้คำพูดได้ว่าอาจจะเป็นคนใกล้ชิดหรือทีมงานก็ได้
ซึ่งอาจจะอาจจะไม่ได้เข้าข่ายว่ามีความผิด
แต่จนถึงตอนนี้ขั้นตอนตามกฎหมาย
ยังต้องดำเนินต่อไปนะคะ

แล้วก็ว่ากันไปตามกระบวนการกฎหมายที่ควรจะออกมา
แต่ว่าตอนนี้ที่รวบตัวได้เนี่ยคือมันเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนจริง
ในขณะที่ตัวของสินแสโชกุลที่ว่านี้
เอาจนถึงณตอนนี้ยังนะคะ
ยังไม่ได้มีรายงานเข้ามาอย่างเป็นทางการ
หรือยืนยันว่าได้ตัวแล้วยังไม่มี
แต่ถ้ามีระหว่างรายการเราหรือต่อด้วยไทยรัฐนิวส์โชว์เนี่ยนะคะ

ทีนี้เรื่องของวันนี้เราไม่ได้ใครเลยที่อยู่ในข่ายผู้เสียหาย

เพราะส่วนใหญ่แล้วให้เหตุผลหลายเรื่องค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเวลามีข่าวเนี่ยคนจะไม่ค่อยอยากให้รู้
ว่าตัวเองอยู่ในข่ายผู้เสียหายนะคะ

สามมีหลายข้อกล่าวหาที่ที่กลัวนะคะว่า
อาจจะเอ๊ะทำไมรู้ไม่ทันเขาแล้วรอบหรือเปล่า
คือลักษณะแบบนี้ทำให้หลายคนปฏิเสธ
ที่จะให้ข้อมูลผ่านสื่อแบบเปิดเผยนะคะ

ถ้าเขาต้องให้ไปเรียกร้องในฐานะผู้เสียหายต้องไปนะคะ
เพราะหลายคนบอบช้ำมากจากเรื่องนี้
แต่ทีนี้สำหรับคนที่ตามข่าวเรื่องนี้มาตกลงจะเรียกขายตรง

ขายตรงมันเป็นของถูกกฎหมายถ้าคุณทำอย่างถูกกฎหมาย

ส่วนวิธีการคือเอ้าตกลงขายอาหารเสริมแล้วได้ไปญี่ปุ่นฟรี
หรือขายอาหารเสริมได้ไปญี่ปุ่นราคาถูก
หรือไม่ต้องขายอาหารเสริมแล้วก็ได้ไปฟรี

ดิฉันไม่แน่ใจว่าแบบนี้มันมีรูปแบบแบบไหนกันแน่
คนหนึ่งอธิบายให้ฟังได้ ไปช่วยเขามาด้วยค่ะ
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทย

ต่อต้านแชร์ลูกโซ่ค่ะคุณสามารถเจนชัยจิตรวณิช

เรียนอธิบายถูกนะ ถ้าจะเรียกต้องเรียกว่า ถูกต้องครับ

อย่าติดปากว่าขายตรงขาย ตรงมีกฎหมายรองรับใช่ครับ
ขายตรงถูกต้องตามกฎหมายครับแต่แชร์ ลูกโซ่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายครับ อ่า
แต่ส่วนใหญ่ที่คนเรียกขายตรงขายตรงเนี่ยคือเอาขายตรงเนี่ยมาบังหน้า
ขายตรงมาเป็นแชร์ลูกโซ่คือเอามา เป็น เขาเรียกอะไรครับ อ่า

เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเรียกให้ถูกอันนี้เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่

ไม่เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่เลยใช่ไหม ค่ะ ใช่ครับ
คือดูจากไหนคุณสามารถคือดูป๊าบเดียวเนี่ยคือดูจากไหนว่าแชร์ลูกโซ่
คืออย่างนี้ครับประเด็นเขามีการชักชวนสมาชิก
ซึ่งตรงนี้เขามีการว่าขายหุ้นนะครับ
หุ้นหนึ่งถ้าเราลงทุนตั้งแต่แสนถึงหลักล้านบาท
จะได้ผลตอบแทนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึง ยี่สิบห้า เดือนอืมค่ะ
มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลา ยี่สิบห้า เดือน อ๋อ
ตรงนี้ครับเข้าข่ายที่เป็นการระดมทุนอยู่แล้วนี่คือส่วนที่หนึ่งนะครับ

ก็คือที่มีสมาชิกที่จะเดินทางไปญี่ปุ่น
แล้วไม่เดินทางไปญี่ปุ่น ซึ่งผมได้เข้าไปช่วยเหลือผู้เสียหายด้วย
ซึ่งวันนี้ต้องยอมรับครับท่านรัฐมนตรีกรอบการเนี่ย

แล้วก็ท่านพลตำรวจโทชานเทพเสสเวช
ผู้บัญชาการภาคหนึ่งท่านก็แก้ปัญหาได้ดีมากเมื่อคืน
ท่านมีการให้ตำรวจมาสอบปากคำผู้เสียหายเลย
แล้วก็มีการจัดรถนะครับพาผู้เสียหายออกจากพื้นที่
มันก็เลยทำให้สนามบินสุวรรณภูมิในวันที่สงกรานต์

คือดิฉันควรจะพูดว่าอันนี้คนที่ถูกถูก โกงถูกหลอกเนี่ย ถูกหลอก
คือโดนในฐานะที่เป็นคือไปเป็นสมาชิกค่ะ

แบบแรกครับที่แบบว่าบางคนเนี่ยซื้อทัวร์ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ

บางคน เก้าพัน หมื่นห้าถึงสองหมื่น บาท
ที่เมื่อวานเราได้เข้าไปเจอผู้เสียหายนะครับ
จนวันนี้เองก็มีผู้เสียหายติดต่อมาเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลประมาณนี้ครับว่าตั้งแต่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ จนถึง สองหมื่น บาท จะเห็นไหมครับว่าทำไมราคาทัวร์ไม่เท่ากันแต่ละคน ก็แม่ทีมแต่ละคนเอาไปขายครับ อ่า ทำไมคะ

เขาก็บอกว่าสมัครสมาชิกหมื่นนึงเนี่ยได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น

เขาบอกว่าแล้วจะได้อาหารเสริมด้วย
แล้วอาหารเสริมได้ที่ไหนจ่ายเงินล่วงหน้าหนึ่งเดือนนะครับ
จ่ายเงินไปล่วงหน้าโอนให้เขาเนี่ยหนึ่งเดือน

ก่อนหน้านี้ สามสี่ วันก็มีผู้เสียหายบางกลุ่มไปแจ้งความ
เราก็ได้ข้อมูลมาแล้วครับว่ามีการหลอกลวงแบบนี้นะครับ ค่ะ

ฉะนั้นถ้าถ้าเขาบินจริงอาจจะไม่หลอกก็ได้ใช่ไหม

กลุ่มนี้ที่คุณสามารถบอกเนี่ยคือ

แล้วได้อาหารเสริมซึ่งเป็นของที่ขายของบริษัทนี้ด้วย

บวกกับได้ ไป ญี่ปุ่นได้ไปเที่ยว ญี่ปุ่น

หมื่นนึงเป็นสมาชิกได้ของมากิน

ใช่ครับ กลุ่มกลุ่มอีกไปแล้วกลุ่มกลุ่มต่อไปเป็น แบบไหนคะ
อีกแบบหนึ่งก็คือซื้อซื้อสองหมื่นบาท

สองหมื่น บาทเอาไปเที่ยวญี่ปุ่นถูก

สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เป็น member อย่างเดียวไม่ได้ของ

เดี๋ยวพนักงานสอบสวนสอบประคำก็จะเห็นแบบนี้แหละครับ

แต่ไม่ได้อาหารเสริมนะครับแต่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น

ใช่เป็นเขาบอกเป็น member สมาชิกบริษัทเขา

เป็นสมาชิกแล้วไปเที่ยวญี่ปุ่น ในราคา

แต่อีกสองหมื่นบาทเนี่ยคือบอกไปญี่ปุ่นถูก
สองหมื่นบาทในจ่ายเพียวคือก็มีสถานะเป็นสมาชิก
ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับต้องเรียนคุณจอมขวัญเลยครับว่า
ไม่มีใครเคยกรอกใบสมัครสมาชิกบริษัทเลย

นี่ครับที่เราถามผู้เสียหายมาได้กรอกใบสมัครสมาชิกไหม
ไม่มีการชักชวนจากแม่ทีมเชื่อจากแม่ทีมนะครับโอนเงินให้แม่ทีม
คนที่ใกล้ชิดกับคุณโชกุลเท่านั้นเอง

คืออย่างนี้ครับคุณจอมขวัญต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีคนเดินทางได้ทริปแรกแล้ว

ไปรอบแล้วแล้วแล้วคราวนั้นคนกลุ่มนี้แหละที่จะมาสร้างความเชื่อถือให้กับกลุ่มที่สอง

เดี๋ยวนะคะตกลงลักษณะเนี่ยมันแล้วมันแล้วแต่แม่ข่ายแต่ละกลุ่มที่จะไปขายเหรอ

ก็ในเมื่อสิทธิสมมติยกตัวอย่างเช่นผมเป็นสมาชิกอยู่แล้วเนี่ย
ผมได้โคต้าพาคนไปฟรีสักห้าคน

เพราะเราก็ไม่รู้ว่าใครโดนขายมาแบบไหน

นี่คือวันนี้ก็เลยบอกว่าที่เราเห็นเนี่ยมันมีข้อมูลอยู่ประมาณนี้
ซึ่งผมก็คิดว่ามันอาจจะอยู่ประมาณนี้หรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้
คือเพราะฉะเอาอย่างนี้เรียกฟรีสไตล์เลยนะคะเนี่ย ฟรีสไตล์
คือไม่ไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนว่ามีกลุ่มนี้ขายราคานี้ได้อะไรบ้างกลุ่มนี้
คือทัวร์เนี่ยมันคือนิติกรรมอำพราง
แต่ที่สำคัญที่สุดคือที่เขาอ้างว่าเหมือนธุรกิจขายตรงที่มีสินค้าจากแคนาดา
ที่บอกว่าจะให้ผลตอบแทนจากคนชักชวน ยี่สิบเปอร์
เดี๋ยวนะตกลงเรื่องการไปทัวร์ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่หัวใจสำคัญ
ไม่ใช่หัวใจสำคัญเป็นนิติกรรมอำพราง
เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือว่าไปเที่ยวได้
แล้วก็บริษัทมั่นคงเขาบอกว่าเขาจอมจ่ายร้อยล้านบาท
เพื่อพาคนไปเที่ยวไง เอางี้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
ใช่ครับคือเหมือนกับมีของขายแต่ไม่ได้เน้นขายของ
ใช่ครับ แต่ของที่ไม่มีใครเห็นนะครับ ผู้เสียหายที่ไปสุวรรณภูมิที่จ่ายเงินหมื่นหนึ่งแล้วบอกจะได้ของเนี่ยไม่มีใครได้ของเลยนะครับอ่า
แล้วมีลักษณะของผู้เสียหายที่ให้สัมภาษณ์นักข่าวแต่ละสำนักเนี่ยนะคะที่บอกว่าคือเหมือนกับซื้อทัวร์เลยอะ
คือไม่รู้เลยไม่ได้เกี่ยวกับอาหารเสริมไม่ได้เกี่ยวกับสมาชิกคือเหมือนซื้อ

เพราะโคต้าอยู่ที่ตัวแม่ค้า

ก็นี่ครับเดี๋ยวสุดท้ายพนักงานสอบสวนก็ต้องออกหมายครับตามที่ผู้เสียหายโอนเงินไงครับ
ผู้เสียเงินคนที่ใครชักชวนยังไงก็รับรับกันไปครับไม่เห็นยากครับ
แล้วมันสาวได้อยู่แล้วเพราะว่าเส้นทางการเงินมันเชื่อมถึงกันหมด
มันเป็นจิ๊กซอว์ที่จะต้องค่อยๆต่อวันนี้ภาพมันใหญ่ครับ

ผมมั่นใจว่าน่าจะเหลืออยู่พอสมควรครับ

เท่าที่คุณสามารถมีประสบการณ์เรื่องต่อต้านด้านนี้มา

แล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนคะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ
จะเป็นผู้เสียหายที่ลงทุนระดมทุนนะครับ
ที่จ่ายเป็นแสนจ่ายห้าหกแสน

คือเนี่ยแบบแผนแชร์ลูกโซ่ไม่มีอะไรแปลกไปจากเดิม
ไม่แปลกแต่เปลี่ยนสินค้าเปลี่ยนรูปแบบการหลอก

จริงเราคุยกันมานานแล้วนะตั้งแต่มีข่าวเยอะนะคะ
แล้วก็หลายรอบนะคะที่หลายบริษัทใหญ่

ต้องไปเรียกร้องความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
คือทำเหมือนขายตรง แต่ไม่เน้นขายสินค้า ใช่ครับ
ใช่ครับ ระดมทุนมาเดี๋ยวแบ่งกลับไปเยอะ
ใช่ครับ ใช่ไหมคะลงทุนไม่เยอะแต่แบ่งกลับมาเยอะ

ว่ามั่นคงขนาดที่ว่าพากันไปเที่ยวได้

คิดไหมว่าเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาแล้ว คิดครับ

แล้วเราก็ยังเรียกร้องอยู่ตลอดให้ท่านนายกรัฐมนตรีเห็นปัญหานี้
เดี๋ยวแล้วคุณสามารถจะรู้ได้ไงว่าบริษัทไหน
บริษัทไหนจะใช่ไม่ใช่

คืออย่างนี้ครับเรามีทีมงานนะครับในการที่เข้าไปตรวจสอบ

จ่ายผลตอบแทนจะลงทุนสูงๆจ่ายผลตอบแทนสูงๆเนี่ย

ในการที่จ่ายผลตอบแทนโดยไม่เอาไปลงทุนอะไรเลย
อยู่เฉยได้ทุกเดือนเดือนละสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันจะอยู่ได้ไหมครับ
บริษัทนี้รู้ข่าวรู้ข่าวหรือว่ารู้จักเขามานานยังคะ
คือเราได้ข้อมูลมาจากกลุ่มผู้เสียหายที่เขาตื่นตัว

เราก็ส่งทีมเข้าไปสำรวจนะครับ

ตัวคุณโชกุลเองเนี่ยมีคดีเก่าค้างเก่าจำนวนมาก
เราเห็นพฤติการแล้วว่าอย่างนี้เป็นการทำซ้ำแน่นอน
คนที่ชื่อสินแสโชกุลเนี่ยคุณสามารถรู้จักอยู่แล้วไหม

แต่เคยได้ยินชื่อในแวดวงนี้อยู่แล้วไหม
เคยได้ยินครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเราก็ได้รับข้อมูลจากกลุ่มผู้เสียหาย
ที่เป็นบริษัททัวร์ที่คุณโชกุลเนี่ย มาจ้างเขาให้พาไป ทัวร์ที่อินเดีย
สุดท้ายชิ่งหนีเขาเขาฟ้องกันเก้าแสนกว่าบาทเมื่อปี
ห้าเจ็ด บริษัททัวร์เป็นผู้เสียหายใช่ไหมคะ

คือ ถ้าสมมุติถาม คนในวงการนะคะหรือแม้กระทั่งคุณสามารถ
ซึ่งตามวงการนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นรายใหญ่ไหมที่ทำแบบนี้
เพราะดูจากประวัติเปลี่ยนชื่อเป็นสิบครั้งเปิดบริษัทมาก็มาก

ไม่แต่ว่ามันซ้ำๆหลายคดีหลายคดีต่อ
เขาก็บอกว่าเคยถูกจับมาสี่ครั้งแล้วเขาไม่กลัวเลยครับในคลิปที่เขาพูด
ฉันกำลังจะถามว่าคือแล้วโทษนะคะ
คือเวลาเขามาเขามาขายของหรือขายไอเดียหรือขายฝันก็แล้วแต่เนี่ย

คือเราเราจะได้ยินกิติศัพท์เขาอยู่แล้วครับว่าคนนี้เคยหลอกคนมาอยู่แล้ว
คือแต่คนนี้เขาจะเปลี่ยนชื่อตลอดเวลาสังเกตนะครับ
พฤติกรรมของมิจฉาชีพเนี่ยจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลหลบหนีไปเรื่อย
สมมุติคดีนี้มีคนรู้ทันแล้ว ก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นสกุลไปเปิดบริษัทใหม่

เขาไม่ทำหน้าหรอกครับ เขาก็เปลี่ยนรูปทรง คือเหมือนกับแบบพยายามจะเปลี่ยนรูป หน้าไหม
เขาก็เปลี่ยนรูปทรงไปเรื่อยครับแต่เขาเป็นเป็นเป็นธอมเนี่ยเขาไม่ใช่ผู้หญิง
คือไม่ถึงกับศัลยกรรมแบบเปลี่ยนหน้าให้คนจำไม่ได้ไม่ขนาดนั้น

ค่ะ เอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่
คือในระหว่างนี้เราจะพยายามติดต่อผู้เสียหายนะคะ
แม้ว่าจะไม่ได้มานั่งในรายการแต่อาจจะอยากโทรศัพท์มาคุยกันนะคะ
ไม่ต้องเปิดเผยหน้าตาเล่าให้ฟังหน่อยว่าเขาคุยว่ายังไง
แล้วเขาหายไปไหนแล้วเขาชี้แจงว่าอย่างไรบ้าง
ตั้งแต่เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เดี๋ยวพักสักครู่ก่อนค่ะ
สนับสนุนโดย Camry Hybrid คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะ
ทุกสำนักข่าวก็ไปเฝ้ากันอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ
แล้วก็มีคลิปเสียงตัวหนึ่งที่ออกมาเป็นการส่งไปถึงสมาชิกทั้งหมดเลย
ทุกคนได้รับแล้วเปิดฟังก็จะได้ข้อความเดียวกัน
ข้อความที่ว่าข้อความนี้ค่ะ อันนี้เสียงจากผมนะครับอาจารย์โชกุลแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมมีความ
ตั้งใจที่จะไปพบสมาชิกทุกท่านนะครับ แต่ว่าในขณะนี้เนี่ย เกิดสถานการณ์มากมาย ซึ่งผมเองเนี่ยไม่เคยมีความคิดที่จะทิ้งใครนะครับ เหตุเนี่ยจากการที่พวกคุณรวมตัวกันไปแจ้งความหรือไปลงชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทำให้เกิดสถานการณ์ความวุ่นวายแล้วมีผลในการที่เราไม่สามารถที่จะเอาเครื่องจากที่นู่นมาได้นะครับ
เพราะว่ามันจะเกิดผลหลายอย่างที่ทำให้เครื่องไม่สามารถลงได้
หรือลงได้แล้วพาพวกคุณไป แล้วก็จะต้องไปเกิดเหตุติดตมทางนู้นนะครับ
เพราะตอนนี้สถานการณ์มันบานปลายมาก
ทุกคนนะครับ ขอยกเลิกก่อนแล้วก็หากใครที่มีความไม่พอใจนะครับ
จะยกเลิกการทำธุรกิจก็คือเดี๋ยวแจ้งรายชื่อทั้งหมดมานะครับ
เราจะเคลียร์ค่าใช้จ่ายภายในสามวันนะครับ เพราะทุกครั้งเวลาผมประกาศยกเลิกคืนแล้วผมก็คืนตรงตามเวลาทุกครั้งด้วย
ไม่เคยมีไม่คืนนะครับ ผมต้องขอออกตัวตอนนี้ก่อนว่าต้องให้ยกเลิกก่อนแล้วสลายตัวให้เร็วที่สุดนะครับ
ผมไม่อยากให้ใครต้องมาติดร่างแหหรือมีปัญหา
แล้วให้ออกตัวเลยว่าเราไม่เคยมีการขายทัวร์เราไม่ขายทัวร์นะครับ
เราเป็นการที่บริษัทพาลูกทีมไปเที่ยวเท่านั้นเองนะครับแล้วเที่ยวฟรีด้วย อ่า
เสียงเสียงสินแสโชกุลชื่อตามข่าวเนี่ยคือเขาใช่ไหม

ซึ่งผู้เสียหายหลายรายที่ไม่รู้เบอร์โทรศัพท์เขา

เขาไม่ได้ขายทัวร์อันนี้เขาพูดถูกไหม อ่า เขาก็อ้างไปแบบนั้นนะครับ ซึ่งถามว่าบริษัทเขาดำเนินธุรกิจอะไร นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด นั่นสิ่งสำคัญที่สุดพนักงานสอบสวนต้องไปเช็คภาษีบริษัทด้วยว่าบริษัทมีการชำระภาษีหรือไม่ บริษัทมีการลงทุนอย่างไรมี อืม ค่ะ ค่ะ
ดุลอย่างไรอย่างนี้ถ้าเกิดตรวจพบไม่เจอก็กลวงแล้วครับ

เดี๋ยวที่ฉันกลับมาเพราะว่าในไลน์เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ไลน์กรุ๊ปที่เข้าไปแล้วก็พูดคุยกันเรื่องธุรกิจที่ว่านี้เนี่ย

เป็นข่าวอยู่เยอะนะใช่ครับนะคะและรูปแบบจะคล้ายกัน
จะเรียกว่าเหมือนเลยก็ได้ด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะ
แต่มีหนึ่งท่านน่าจะอธิบายให้ฟังได้นะคะ
เป็นหนึ่งในผู้เสียหายคุณนวพลผลัดมะลินะคะ
คุณนวพลสวัสดีค่ะ ค่ะคุณนวพลเอ่อ ครับสวัสดีครับ
คุณนวพลเนี่ยเข้ารักษณะของการเป็นผู้เสียหายในลักษณะไหนคะ

แล้วไปญี่ปุ่นราคาถูกหรือญี่ปุ่นฟรี

ซึ่งไอ้บริษัทอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยเขาประกอบธุรกิจตามปกตินะฮะ

ไปญี่ปุ่นเพียงหนึ่งหมื่นบาท
เหตุผลเพราะว่าโชกุลเนี่ยเขาอยากจะโปรโมทบริษัทเขา
เขายอมที่จะตัดงบโฆษณานะครับ

มาทำ marketing กับทางลูกค้าโดยตรง

คือที่บอกว่ารู้จักเซลล์คนนี้เนี่ย

แล้วก็บริษัทของสินแสคนนี้ด้วยเหรอคะ?

แล้วแล้วคุณนวพลทราบได้ยังไงคะ

ที่ว่าปกติเนี่ยปกติจริงอะคะ

ซึ่งเป็นตัวกลางที่เกี่ยวกับเรื่อง barter trade

ซื้อขายสินค้ากันโดยการนำสินค้ามาแลกเปลี่ยนกัน
ซึ่งบริษัทเขาก็ประกอบธุรกิจมานานแล้วนะครับ

ทำธุรกิจกับบริษัทนั้นเหรอคะคุณนวพล

แล้วเซลล์คนนี้อยู่ในสถานะ
เหมือนกันของบริษัทของคุณโชกุลเหรอคะ?
ใช่ครับคือเขาคือเขามาแนะนำว่าโชกุนเนี่ยเขาเปิดบริษัทขาย อาหารเสริมสุขภาพนะครับ นะ อ่า
แล้วก็เพิ่งเปิดแล้วก็เขาอยากจะโปรโมทบริษัทเขานะครับ โดยโดยทางหวยชื่อเลย ค่ะ
โดยทางคุณนิพนธ์เนี่ยนะครับนะที่ที่เป็นเซลล์เนี่ย
ฉะนั้นคุณนวพลเนี่ยอยู่ในลักษณะเหมือนกับซื้อทัวร์ราคาถูกใช่ไหมคะ

คือตอนนั้นเนี่ยเขาให้เหตุผลประกอบกับผมว่า
เขาตัดงบโฆษณาของบริษัท
แล้วก็เข้ามาชดเชยในส่วนของเงินส่วนต่าง
ไปต่างประเทศที่นำลูกทัวร์ไปต่างประเทศ
โดยที่จะให้ โดยในระหว่างการไปเนี่ยก็คือว่า
ทางโชกุนเองเขาก็เขาก็จะ present แต่เรื่องสินค้าเข้าไปด้วย
ผมก็คิดว่ามันก็เป็นธุรกิจตามปกติ

เพราะฉะนั้นคุณนวพลรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ใช่บริษัททัวร์
คือรู้แต่แรกว่าไม่ใช่บริษัททัวร์ครับใช่ครับ
แล้วก็รู้ว่าที่มาคือเหมือนกับเป็นโปรโมชั่นของบริษัทเขา
แต่เราเข้าไปเหมือนกับซื้อสิทธิ์นั้นด้วยถูกไหมคะ

จ่ายไปเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทถ้วนใช่ไหมคะ จ่ายไปหนึ่งหมื่นบาทถ้วนต่อคนนะฮะครับ ขอขออภัยนะคะคือคุณคุณนวพลเองแล้วคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยรวมแล้วกี่ท่านคะ
ซึ่งทุกคนเนี่ยอยู่ในสถานะเดียวกันคือเหมือนซื้อทัวร์ราคาถูก

โดยที่รู้ว่าบริษัทนั้นไม่ใช่บริษัททัวร์
ครับใช่ครับทราบว่าเป็นบริษัทขายอาหารเสริมค่ะ
ซึ่งตอนตอนที่จ่ายเข้าไปเนี่ยนะคะถามเงื่อนไขเขาไหมคะว่า
แล้วผมต้องเป็นสมาชิกไหมหรือมีหรือมันต้องมีอะไรให้ผมกลับมา
นอกเหนือจากการไปทัวร์หรือเปล่ามีเงื่อนไขอื่นไหมค
เขาแจ้งว่าจะให้ทางผมเข้าไปเป็นสมาชิก
กับทางบริษัทเขาด้วยนะครับ ค่ะ
ตอนนั้นคุณนวพลถามต่อหรือว่ารายละเอียดมียังไงบ้างคะ
คือเขาก็ส่งในส่วนกับโปรแกรมการเดินทางนะครับ แต่ว่า อืม
ผมผมเห็นครั้งแรกเนี่ยก็คือก็แปลกใจเกี่ยวกับเรื่องสายการบิน

เขาให้เหตุผลว่ามันเป็นการเหมาลำ
แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวนัดไปเจอที่วันเดินทางเลย
โดยที่ก่อนที่ผมจะเดินทางปรากฏว่าชุดแรกสี่สิบคนเนี่ย
ชุดแรกสี่คนเนี่ยเขาได้ไปญี่ปุ่นจริง
ค่ะ แต่ว่าอีกสามพันกว่าคนชุดผมชุดที่สองพันสอง
ชุดที่สามอีกสองประมาณสองพันเนี่ยอันนี้ไม่ได้ไป
อ่าก็คือชุดที่มีปัญหาร่วมกันนี่แหละเนาะ ค่ะ ใช่ครับผม
คุณคุณนวพลคะตอนตอนที่เราจ่ายเงินไปเนี่ย
เราจ่ายล่วงหน้าก่อนวันเดินทางคือวันที่สิบเอ็ด ต้องจ่ายล่วงหน้าครับ
ค่ะ จ่ายล่วงหน้าเกือบเดือนครับ จ่ายไปเมื่อเดือนมีนา อ่าใช่ครับ
โดยที่เขาให้เอกสารหลักฐานอะไรเรามาบ้างไหมคะ คือเขาให้โอนเงินเข้าบัญชีของนายนิพนธ์
นายนิพนธ์ซึ่งเป็นผู้มาติดต่อนิพนธ์ให้เหตุผลว่าเขาเป็นผู้รวบรวมเงินของ
คุณนิพนธ์นี่ผมเป็นคน ขอตำรวจท่องเที่ยวไปรวบตัวไว้ที่สนามบินตอนที่ผมมั่นใจแล้วว่า
คุยกันเมื่อคืนนิพนธ์แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงมาดามมาดามซู

คุณนวพลเอาจากที่คุณนวพลสังเกตเองเนี่ย
คือคุณนิพนธ์ที่มาชวนเราให้ไปเนี่ยนะคะ ครับ
รู้ตัวไหมว่าตัวเองอาจจะเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
หรือคิดว่าเขารู้กันกับสินแสโชกุล
คือผมมองว่าเขาเขาได้ประโยชน์ร่วมกันอยู่แล้วครับ
เพราะในลักษณะการทำงานเหล่านี้มันน่าจะมีค่าคอมมิชชั่นที่แบ่งให้แก่กันอยู่นะ
ค่ะค่ะคุณนวพลคะเราได้ข้อมูลพอสมควร

ยังไงขอบคุณมากเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมทวงสิทธิ์ตัวเองนะ
ขอบคุณมากค่ะที่ให้ให้ข้อมูล
ผมขอฝากให้กับผู้เสียหายท่านอื่นนิดหนึ่งได้ไหมครับ

สำหรับผู้เสียหายที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่
ผมอยู่เชียงใหม่นะครับ อ่า อ่าค่ะ
ผมเปิดทำงานกฎหมายอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ

เข้าไปที่สำงานได้เลยนะครับ

เขาดูแลเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายแล้วก็การจัดเตรียมพยานหลักฐานให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ

โอ้โหค่ะค่ะค่ะค่ะ
ชื่อสำนักงานกฎหมายอะไรคะบอกไปเลยค่ะ

ค่ะคุณนวพลขอให้ทุกอย่างราบรื่นขอบคุณมากที่ให้ข้อมูลเราค่ะ

ค่ะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคำถามเพียบเลย
แล้วก็ถ้าตามที่เราติดต่อไว้นะคะ
เราน่าจะได้คุยกับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสักครู่ค่ะ
คุยกันต่อค่ะ คุณสามารถเมื่อสักครู่นี้ฟังจากคุณนวพลแล้ว
คุณนวพลเข้ารักษณะที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นสมาชิกโดยตรง

คุณ คุณนวพลก็ยอมเป็นสมาชิกโดยปริยาย ครับ อ่า ค่ะ
ทีนี้คำถามคือว่าจริงแล้วรูปแบบนี้เนี่ยนะมันค่อนข้างชัดเจน
คือทำเหมือนขายตรงแต่ไม่เน้นขายของ

คือเน้นเงินกลับมาเยอะคำถามคือว่าเอ๊ะคือคนยังไม่คุ้นเหรอ

แต่เวลาเขามาชักชวนเขาไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นแชร์ลูกโซ่
แล้วตราบใดที่มันยังได้เงินอยู่คนก็ยังคิดว่ามันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่

คือเวลาเขามาบอกเขาไม่ได้บอกนี่คือแชร์ลูกโซ่นะครับ
อันนี้คือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะพูด

เดี๋ยวขอกลับมาขอไปที่ทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
ท่านคะที่ฉันได้ข้อมูลเดียวกับท่านถูกไหมคะ
คือยังไม่ได้ตัวสินแสโชกุลถูกไหมค

ค่ะตอนนี้เราเราสรุปได้เลยไหมคะว่าเนี่ยแชร์ลูกโซ่แน่นอน

เพราะว่าทางตำรวจเองก็ให้ข้อมูลนะคะว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลมาเยอะ
แล้วก็โดนคดีเนี่ยตั้งเยอะคำถามคือทำไมเขาไม่อยู่ในคุกอะคะ

แต่เนี่ยมาถึงจุดนี้เนี่ยคงปล่อยไม่ได้แล้ว
คงต้องดำเนินคดีในข้อหาสารหนัก
นะครับ เรื่องช่อกงประชาชนไป
แล้วก็นำไปสู่มาตรการการยึดทรัพย์ต่อไป
จะทำให้สิ้นกระบวนความสิ้นกระบวนความเลยนะครับ
ท่านทิติราชคะถ้าสมมุติใช้ข้อหาช่อกงประชาชนยอมความกันไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ

ซึ่งคราวนี้ถ้าได้ตัวเขาเขาโดนข้อหานี้แน่นอนถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับส่วนข้อหาอื่นตามมา
อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อเท็จจริงอยู่ตอนนี้นะครับ
แต่ถ้ามีข้อจริงปรากฏ มากน้อยแค่ไหนข้างในเนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีกที
ทุกข้อหาเอาหมดถ้ามีถ้าปรากฏนะครับปรากฏข้อเท็จจริง

ภายในวันนี้เนี่ยเราน่าจะได้ตัวคุณโชกุลไหมคะ
พยายามอยู่ฮะแต่ตอนนี้เนี่ยได้แม่เข้ามาแล้ว
ญาติพี่น้องหมดแล้วซึ่งเชื่อว่าคงหลบหนีจากจากนนทบุรี
กรุงเทพไปด้วยกันนะครับครับครับตอนนี้ผู้ต้องหาคงจะช่ำชอง
เพราะโดนมาหลายรอบแล้วนะครับตอนนี้กำลังตามตัวอยู่นะครับ

อันดับแรกเนี่ยป้องกันความเสียหาย
สตงก็กรุณาส่งเจ้าที่มาร่วมทำงาน เดี๋ยวจะอายัดอายัดบัญชีทั้งหมดเลย
เนี่ยยังต้องไปแจ้งความเองโดยส่วนตัวของแต่ละคน
แต่ละคนอยู่ไหมคะ คืออย่างนี้นะครับ
ทีวีต่างก็ให้ความกรุณามาก

คนที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
นะครับก็เชิญมาให้ข้อมูลที่กองปราบได้เลยนะครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยที่กระจายตัวอยู่ตามภูมิภาคต่างๆเนี่ย
เกือบทั่วประเทศเลย รวม แล้วประมาณตอนนี้เขา ค่ะ
เท่าที่รวบรวมรายชื่อได้ประมาณห้าร้อยคนผู้เสียหายตรงนี้นะครับ
อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยท่านผบตรได้กรุณาสั่งการแล้วว่า
แล้วเดี๋ยวจะประสานกันให้ส่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมารวมไว้ที่กองปราบ

นะครับ อาจจะต่างกรรมต่างวาระก็เอาให้สุดไปเลย

อ่าค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในกรุงเทพไปกองปราบต่างจังหวัดเนี่ยสพพื้นที่เหรอคะ

เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าสรุปสรุปความคือได้ตัวเนี่ยยังไงรอบนี้เข้าคุกแน่ถูกไหมค
แน่นอนครับแน่นอนแน่นอนไม่มีถอนคำร้องทุกข์ครับไม่มีถอน
ค่ะดิฉันรบกวนท่านสั้นแค่นี้ค่ะเพราะอาจจะรบกวนอีกรอบตอนได้ตัว
วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ได้สั้น
คำถามคือรูปแบบถ้ามันไม่เปลี่ยนทำไมเราเราถึงสังเกตไม่ได้ว่าเฮ้ย
คือเวลาที่เขามาชักชวนเราเนี่ยเขามีองค์เป็นองค์กรนะครับ

แต่ถ้าห้องไลน์มันเยอะแล้วมันจะมีเราคนเดียวเป็นเหยื่อเหรอคะ?
เขาจะใช้สิบต่อหนึ่งอะไรหรือยี่สิบต่อหนึ่ง

ใช่ครับในการที่จะมาหว่านล้อมเรา
งั้นแปลว่าที่แบบเหมือนทำเป็นหน้าใหม่นี่คือพวกเขาหมด

พอวันหนึ่งที่เราเป็นเหยื่อไปแล้วนะครับ
เราก็จะต้องได้เงินอยากได้เงิน

พูดกันตรงไปตรงมาคือกลัวโดนซ้ำเติม

ตอนนี้คือวิธีการรับรู้ของผู้เสียหายควร

เงินของเราเราถูกหลอกนะครับเรา
ต้องมารักษาสิทธิของเรานะครับ
ไม่ใช่ให้ผู้ต้องหาเอาเงินเราไป

ไม่แจ้งความหรอกเป็นกฎแห่งกรรมปล่อยเขาไป
แต่จริงแล้วเรากำลังสร้างกรรมให้เขาไปทำคนอื่นต่อ
นะครับ อืมนี่ถามแบบนี้บางคนนะ
เจอลักษณะบางคนคือรู้

เข้าใจหมดแต่คิดว่าเข้าไปแล้วเราออกเร็ว

บางครั้งก็ตกเป็นผู้ต้องหาด้วย

สุดท้ายอย่างคดียูฟันหรือคดีอะไรก็แล้วแต่

ฉันถามนิดนึงคือบางทีมันมีการพูดถึงนะคะว่า
คนที่เป็นแม่ข่ายหรือแม่ทีมก็แล้วแต่เนี่ย

คืออย่างนี้ครับถ้าเป็นผู้เสียหายแล้วมาให้การกับเจ้าที่ของรัฐ

คุณรู้แล้วบริษัทจะหลอกประชาชนจำนวนมากเนี่ย

คุณไปร่วมกับเขาเนี่ยมาหลอกผู้เสียหายคนอื่นเนี่ย

แปลว่าคุณร่วมกันกับมิจฉาชีพหลอกคนอื่น

เพราะฉะนั้นคนที่คิดว่าเฮ้ยฉันรู้ทัน
ฉันเข้าไปแล้วได้ปุ๊บฉันออกมาเนี่ย
มันจะผิดอีกแบบนึง มันไม่ได้ได้แค่เงิน มันได้ข้อหามาด้วยถูกต้องครับ ถูกต้อง ครับคือ
คือสมมุติถ้าเกิดคุณขึ้นบรรยาย คุณชักชวนคนนะครับ
มีผู้เสียหายชี้ว่าเนี่ยได้รับฟังคำบรรยายของคุณ
จนให้เขาเชื่อแล้วเขาเลยร่วมลงทุนเนี่ย

ขอคำถามสุดท้ายค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่ฟังทางผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ย
คือแปลว่าถ้าโดนข้อหานี้ปุ๊บได้ตัวเนี่ยไม่รอดแล้วนะถูกไหม
คืออย่างนี้ครับคดีฉ้อโกงประชาชนเนี่ยยอมความไม่ได้อยู่แล้ว อ่า
แล้วก็ท่านก็บอกว่าเป็นอัตราโทษสูงอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งตรงนี้เองท่านก็บอกต่อว่าถ้าเกิดมีพยานหลักฐานอะไรที่เชื่อมถึง
ที่กระทำความผิดกฎหมายอื่นท่านก็จะเอาด้วยนะครับ
ซึ่งตรงนี้อาจจะมีการนำเข้าพรบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
ซึ่งถ้าข้อเท็จจริงที่เขาพูดมามันเป็นเท็จมันก็ผิดพรบคอมอยู่แล้วนะครับ
ก็อาจจะโดนพรบคอมต่อไปด้วยครับ อืม
คุณผู้ชมคะเราตามกันต่อนะคะจริงไทยรัฐตามมาตลอดทั้งวันแล้วนะคะ
ผู้เสียหายฉันขอย้ำเป็นครั้งสุดท้ายอย่ากลัวค่ะ
แล้วไม่ต้องกลัวใครซ้ำเติมโดนหลอกคือโดนหลอกสิทธิ์ของเราเอามาให้ได้
วันนี้ขอบคุณคุณสามารถมากนะคะขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของถามตรงค่ะต่อที่ไทยรัฐนิวส์โชว์ได้เลยนะคะ
สำหรับความคืบหน้าของคดีนี้คดีใหญ่มากคดีหนึ่งวันนี้สวัสดีค่ะ